เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
คือเขาต้องกลายเป็นคนพิการที่เดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต
แล้วทางครอบครัวโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกออนไลน์

คือสามีของเธอเนี่ยค่ะรับจ้างตอกเสาเข็ม
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุลูกตุ้มตอกเสาเข็มหนักเป็นตัน

กระดูกเนี่ยแตกละเอียด จนกลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้ โอ้โห
แล้วทีนี้ค่ะทางบริษัททางในจ้างเนี่ยไม่รับผิดชอบเลย
แล้วตัวคนเจ็บเป็นหัวหน้าครอบครัวตอนนี้เครียดหนักมาก
ถึงขั้นคิดสั้นจะฆ่าตัวตายเลยนะคะ
เรื่องนี้นะคะถูกโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะคะ
มีข้อความบอกว่าขอความช่วยเหลือจากสังคม
เนื่องจากคนในครอบครัวเกิดอุบัติเหตุ
ลูกตุ้มตอกเสาเข็มหนักกว่าหนึ่งตันหล่นทับขาขณะทำงาน

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์แล้วนานกว่าสามเดือนแล้ว
ไม่มีใครรับผิดชอบทนทุกข์ทรมานจนอยากฆ่าตัวตาย
ทีมข่าวของเราเห็นโพสต์นี้ก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์ค่ะ
แล้วทีมข่าวของเราไปเลย
ไปคุยถึงบ้านที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ไปคุยกับนายนัทถาพรทรงเจริญคนเจ็บค่ะ
ระหว่างนั้นนะคะคนขับปั้นจันทร์นะคะ
บังคับลูกตุ้มหนักเป็นตัน
เพื่อที่จะตอกเสาเข็มลงไปในดินนะคะ
แต่เกิดความผิดพลาดขึ้นลูกตุ้มหลุดจากตะขอ
แล้วก็ไม่ได้องศาตอกเสาตามที่ต้องการลูกตุ้มเลยเหวี่ยง
เวียงออกมาจากเสา ตอนนั้นวิ่งหนีนะคะแต่สะดุดกองดินล้มเนี่ย
แล้วมันก็เลยทับขาสองข้างกระดูกแตกละเอียด
เหลือแค่เอ็นร้อยหวายอะค่ะ โอ้โหโชคร้ายจริงจริง
ใช่ แล้วเขาก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลมการรักษ์นะคะ
ถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลราชบุรีแล้วก็ขอย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าใกล้บ้าน
คุณหมอบอกว่าอาจจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตค่ะ
ตอนนี้ขายังอยู่แต่คุณหมอบอกว่ามีโอกาสสูงมากที่อาจจะต้องตัดขาทิ้งนะคะ ครับ
ทีนี้ชีวิตเขาเปลี่ยนเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ
ปกติทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเมียทุกวันนี้แม้แต่ตัวเองยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
สิ้นเนื้อประดาตัวมากเคยคิดสั้นฆ่าตัวตายแล้วด้วยนะคะ ตอนเขาปล่อยตุ๊กลงมามันไม่โดนขอบนะครับ ไม่โดนปากขอบ ขอบเหล็กอะนะแล้วมันปิ้นออกไปแล้วก็หลุดลงมา
มันตีเข้าหัวก่อนแล้วก็ผมหลบทันแล้วก็มาโดนบาบาก็เป็นแผลนะครับสุดแล้วก็ จะโดดออกมันไม่ทันมันติดกองดินก็เลยโดนขาเนี่ยครับชักไม่ทัน โอ้โหที่แรกเราก็เคยมีรถกระบะมีรถเครื่องแล้วก็มี เงินทองไม่เคยขายกระเป๋า
ทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยหมดทุกอย่างขายหมดทุกอย่างเลย
แฟนก็ทำงานไม่ได้ก็ต้องคอยดูผมอย่างนี้
เวลาปวดตีหนึ่งตีสองเขาก็ต้องเติมน้ำมันเอารถแม่เนี่ย
พาไปโรงพยาบาลไปฉีดยาถึงจะกลับมานอนได้
ทีนี้ค่ะภรรยาของคนเจ็บนะคะนางดวงใจมั่นธรรมก็บอกว่า
ปัญหาก็คือหลังเกิดเหตุไม่มีใครมาเหลวแล
ไม่มีใครมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลย
ตอนนี้ครอบครัวเดือดร้อนหนักนะคะมีลูกสามคนนะคะ
แล้วสามีเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องมาเจ็บหนักแบบนี้
เหมือนทุกอย่างพังลงกับตาก่อนหน้านี้พอมีกินมีใช้
ตอนนี้ไม่มีเงินสักบาท เคยโทรศัพท์ไปหานายจ้าง
เพื่อขอให้ช่วยเหลือเยียวยาหรือรับผิดชอบ
ในจ้างปฏิเสธไม่มาเหลวแลเลยนะคะ
ทีนี้ภรรยาบอกว่าสงสารสามีมากเห็นสามีเจ็บ
ทรมานตัวเองก็เจ็บไปด้วยตอนนี้ภรรยาออกจากงานค่ะ
เพราะต้องมาดูแลสามีภาวะจิตใจของสามีก็ยังไม่ค่อยดี
ร่างกายก็ดูแลตัวเองไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
กล้าปล่อยให้สามีอยู่คนเดียวกลัวว่าสามีจะคิดสั้นฆ่าตัวตายนะคะ
ก็เลยอยากจะให้สังคมเห็นใจสำคัญที่สุดก็คือในจ้างอะค่ะ
ควรจะต้องออกมารับผิดชอบด้วยเพราะว่านี่คืออุบัติเหตุระหว่างทำงาน
ก็เดือดร้อนทุกอย่างเลยพี่อย่างในเช้าเนี่ยลูกสามคนจะต้องไปเรียนใช่ไหมคะ
มีรถพลิกอัพมีรถมอไซค์หมดทุกอย่างเลยตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยค่ะทำอะไรเนี่ยมึงไม่นึกถึงลูกเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่อยากอยู่แล้วถ้าเป็นภาระของคนอื่นด้วยแล้วก็อยู่ก็แบบไม่มีอะไรอยู่เป็นวันอยู่เหมือนคนไร้ค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยเดินได้ก็เดินไม่ได้เคยขายของเคยใช้ชีวิตแบบเมื่อก่อนก่อนไม่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็